สายเส้นห้ามพลาดเดี๋ยววันนี้จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวที่มีเอกลักษณ์
แล้วขายดีต่อเนื่องมาสามสิบปี
ก๋วยเตี๋ยวที่ว่าคืออะไรติดตามในช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน
ดูค่ะน้ำลายไหลเลยค่ะ
บางคนชอบทานมากก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อยายตุ่นนะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่สืบทอดกันมา
เป็นขวัญใจชาวขอนแก่นด้วยสามสิบปีแล้วค่ะ
ไม่ได้มีแต่เนื้อนะจ๊ะมีก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยนะคะ
วัตถุดิบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูนี่สดใหม่ทุกวัน

ลูกชิ้นเนื้อทำเองเป็นเอกลักษณ์ของร้านเลย
เส้นก็มีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่เหลือง
ราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท พิเศษ หกสิบ จัมโบ้
แปดสิบ ถ้าลูกชิ้นลวกนะชามละห้าสิบบาท
หรือคุณจะซื้อเป็นกิโลก็ได้กิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาท
เจ้าของร้านนะคะคุณธารีรัฐงามสมบัติ
บอกว่าเป็นรุ่นหลานของยายตุ่นแล้ว
แล้วก็มีการคิดค้นสูตรก๋วยเตี๋ยวหมูขึ้นมา
เพื่อให้ลูกค้าได้รับประทานกันได้
เพราะว่าเดิมทีที่ร้านมีแค่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ทีนี้เอกลักษณ์ของร้านที่เด็ดของร้านก็คือ
เจ้าลูกชิ้นเนื้อวัวที่เขาทำเองนี่แหละ
ร้านจะเปิดบริการทุกวันเลยตั้งแต่แปดโมงเช้า
ถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะคะหยุดทุกวันพุธเนาะ
ใครอยากลิ้มลองสามารถไปอุดหนุนกันได้นะคะ
เตี๋ยวเนื้อยายตุลตั้งอยู่ริมถนนศรีจันทร์
บ้านศรีฐานตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอน

ทำเองอะมันมันอร่อยมากเพราะว่าเขาขายเป็นกิโลด้วยแปลว่ามี
เป็นกิโลเยอะเอกลักษณ์ของเขาคือนี่แหละลูกชิ้นที่เขาทำเองโอ้โห
เดี๋ยวนี้มีหมูด้วยนะสำหรับใครที่ไปแล้วไม่ได้ทานเนื้อก็ไปด้วยกันได้
เนื้อแยกหม้อกันไป เอาไหม ยายตูนยาย